ทีวีจะทำการถ่ายทอดสดก็คือการแข่งขันศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสาน
โดยล่าสุดนะครับแชมป์โลกชาวไทยก็คือเดชดำรงครับวันนี้
ได้ทำกิจกรรมสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กที่ด้อยโอกาสในย่านคลองเตยครับ
ก่อนที่จะมีการแข่งขันในวันศุกร์นี้นะครับ
ก็ไปดูบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นครับ
ซึ่งเดชดำรงสอำนวยสิริโชคนะครับ
ได้ร่วมกันทำกิจกรรมทั้งสอนการต่อสู้
รวมถึงมอบอาหารให้กับเหล่าบรรดาเด็กที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้
นอกจากนี้บรรดาเด็กจากศูนย์พัฒนาแห่งนี้
ยังได้โชว์การต่อสู้แม่ไม้มวยไทยให้ดูด้วยเช่นกันนะครับ

โดยเดชดำรงนะครับยอมรับว่าการมาให้แรงบันดาลใจในครั้งนี้

เพราะว่าสมัยก่อนตอนที่ยังเป็นเด็กนั้น
ตัวเขาเคยได้รับโอกาสแบบนี้
จนสุดท้ายครับสามารถก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์โลกได้ในที่สุด ผมว่าไอ้สิ่งที่บางเด็กบางคนเขาก็ มาเขาเขาก็ลำบากหรือว่าเหมือนผมตอนเด็กๆเนี่ยแต่พยายามให้เด็กมันสู้แล้วก็ตั้งใจเรียนเพราะเด็กในวัยเรียนตรงนี้วัยเรียนแล้วก็พยายามสู้ชีวิต

Big Ass และ Body Slam นะครับให้ชมกันด้วย รายการนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับตั้งแต่เวลา สาม ทุ่มถึง ห้า ทุ่มห้ามพลาดเด็ดขาดครับ